สอสองร้องเพลงแมงมุมหน่อยของคุณแสงระวีท่าด้วย
แมงมุม แมงมุม แมงมุม
ยุ่มหัวใจ อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้เป็นปอบหยิบ
จะพาไปดูแมงมุมตัวหนึ่งนะครับ

ใช่เพราะว่าเห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้

เออนั่นสิครับนี่ไงนี่ไง

เป็นแมงมุมสีสวยแปลกตา
พบที่พื้นที่ตำบลเขาท่าพระอำเภอเมือง
ซึ่งชาวบ้านพากันเรียกว่าแมงมุมกากบาท
โดยสาเหตุที่เรียกแบบนี้ก็เพราะจุดเด่นของเจ้าแมงมุมชนิดนี้

ซึ่งบริเวณที่ลำตัวแมงมุมเกาะไว้

รองรับขาทั้งแปดของมันที่ถูกหุบไว้เป็นสี่คู่นะครับ
จริงแล้วเขาก็มีแปดขาตามปกตินี่แหละ
แต่ว่าเขาหุบขาอย่างละคู่
ตอนเขาอยู่เฉยเขาหุบเป็นแบบเป็นสี่คู่
ก็เลยแปลกดีนะครับ

สำหรับข้อมูลทางวิชาการเบื้องต้นพบว่าแมงมุมสายพันธุ์นี้เป็นแมงมุมที่มีลายท้อง
มีชื่อทางการว่าแมงมุมนุ่งสิ้น

ที่เรียกว่านุ่งสิ้นเพราะว่าเป็นลายที่คาดขวางลำตัวคล้ายผ้าสิ้นของคนเรานี่ไง

ดูด้วยว่าเป็นลายตีนจกหรือว่าเป็น

แมงมุมชนิดนี้จะถักใยเป็นรูปร่างกลม
แล้วก็ถักใยแบบหนาเหนียวพิเศษ
ลักษณะคล้ายพยานชนะตัวเอ็กซ์ไว้ตรงกลาง

ถักไว้แบบนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดักจับเหยื่อครับ
แล้วก็ดูเหมือนตัวเขาใหญ่นะครับ

แมงมุมชนิดนี้ก็จะกางขาเป็นพยานชนะตัว เอ็กซ์
หุบจากแปดขามาเป็นสี่คู่
นะฮะแม้ว่าแมงมุมนุ่งสิ้นจะเป็นแมงมุมมีพิษ

มีพิษนะฮะแต่ยังไม่มีรายงานว่ากัดคน
และถึงขั้นเสียชีวิตแต่มีเพียงอาการปวดบวม
ส่วนนิสัยของแมงมุมนุ่งสิ้นไม่ดุร้าย

โดยจากการศึกษาของนักวิจัยคาดว่าลายอันสวยงาม
คล้ายพยานชนะตัวเอ็กซ์นั้นมีไว้เพื่อให้นกเห็น
จะได้ไม่บินชนรังของมันสักขาดนั่นเองนะครับ
อ๋อนี่ไง นกเห็นแต่แมลงไม่เห็น
เรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จแมงมุมเลย